ผมพาไปที่นนทบุรีครับเหตุการณ์นี้ปรากฏว่ายักษ์ล้มฮะ
ยักษ์คันนี้คือรถใหญ่รถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกของมาเต็มเลย
จังหวะที่เข้าโค้งมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้ดูครับ

เสียงดังเพล้งร่วงลงมานั่นคือมีทั้งรังและขวดแก้ว
ครับคือที่ล้มร่วงลงมานั่นคือเป็นลังและขวดแก้วมีพันกว่าลังฮะ โอ้โฮ
จุดนี้พิกัดคือห้าแยกปากเกร็ดถนนติวานนท์ครับที่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี
พ่วงสิบแปดล้อยักษ์ใหญ่คันเมื่อกี้นี้ครับเขาจอดนิ่งอยู่เลยเพราะว่าโอ้โห
ร่วงขนาดนี้รถเมย์ไปต่อไม่ได้นะครับบนรถยังเหลือขวดแก้วแล้วก็ลังอยู่อีกเล็กน้อย
ผ้าใบเนี่ยก็ปกคลุมอยู่แต่นี่คือสภาพบริเวณจุดเกิดเหตุเห็นไหมฮะ
โอ้โหแก้วเกลือดเลยครับคนขับรถพ่วงชื่อว่าคุณมณฑลฮะ
เขาบอกว่ากำลังขับนำขวดแก้วนำลังเนี่ยนะฮะมาจากแถวย่านคลองเตย
จะส่งเข้าบริษัทย่านปทุมธานีพอมาถึงจุดนี้เขาบอกว่ามันมีรถจะโผล่มาทางด้านซ้ายอะพ
เข้าตรงจุดนี้ปั๊บพอรถจะเข้ามาเขาก็เลยต้องหักหลบ
จังหวะที่หลบเชือกที่รัดเอาไว้มันขาด
พอขาดเสร็จแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฟังเพิ่มเติมครับ
เชือกข้างหลังมันขาดพอดีฮะแล้วตอนระหว่างที่ให้สัมภาษณ์ก็เก็บกวาดแก้
ก็มีสะดุ้งตกใจอยู่เหมือนกันโชคดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายนะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวใช้เวลาสองชั่วโมงเคลียร์ถนนได้เรียบร้อย
ดังนั้นขับขี่รถระมัดระวังด้วยนะครับอย่างที่คุณคิงบอกโชคดีนะ
คุณนึกภาพนะถ้ามีมอเตอร์ไซค์นะมาทางซ้ายนะ โอ้โหเป็นอุบัติเหตุอีกนะคะ อืม